วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องของ
เบื้องต้นอันนี้เบื้องต้นก่อนนะคะคาดการณ์ว่าจะเป็นจุดที่
ไม่ว่าจะเป็นที่กระทรวงสาธารณสุขแยกเกษตรรวมถึง

บรรยากาศจุดแรกกันเลยนะคะกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะที่บริเวณหน้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ก็ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมาปักหลักกันแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มีรถขยายเสียงมานะคะ
ได้มีการจัดเรื่องของขบวนนะคะ
แล้วก็ระเบียบของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะให้มีความเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีแรกนะคะก็จะมีผู้ชุมนุมนะคะ
มารอบริเวณนี้เนี่ยประมาณตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มมีการขยับขยายนะคะ
พื้นที่เนี่ยมาปักหลักตรงบริเวณหน้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ซึ่งเป็นถนนทางเข้าออกฝั่งประตูโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ

แต่ว่าฝั่งขาออกที่จะออกมาจากทางกระทรวงนั้นยังสามารถใช้ได้อยู่
แต่ว่าในส่วนของเรื่องการจราจรนะคะ
ก็ถนนติวานนท์ตอนนี้นะคะทั้งสองฝากฝั่งเลยนะคะ
ยังสามารถใช้การได้ตามปกตินะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการปราศัยนะคะ
ยังไม่ได้มีเป็นกิจลักษณะนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยการที่กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้นะคะ
ปักหลักกันอยู่ที่นี่ก็ยังคงเพื่อที่จะเรียกร้องนะคะ
ในเรื่องของเสรีภาพของเขานะคะ
โดยเขาก็ยืนยันว่าที่มาเนี่ยก็เพื่อที่จะ
ให้ตัวเองเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ
แล้วก็มากันอย่างสันตินะคะ
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่อย่างใดนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะก็ได้มีการแจกโบสีขาวนะคะ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมนะคะ
ก็มาให้เหล่าผู้ชุมนุมเนี่ยผูกที่ข้อมือนะคะ
ตอนนี้เขาก็ถามแล้วนะคะว่ามีใครจ้างมาหรือเปล่าเหล่าน้องก็ตะโกนบอกว่าไม่มีนะคะ
ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะประกอบกับมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วก็ในส่วนของตำรวจนะคะได้มาดูแลเรื่องของความเรียบร้อยแล้วก็การจราจรนะคะ
และที่เห็นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของขอสมกรนะคะเขาก็มาดูสถานการณ์ว่าการจราจรบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
เพื่อที่จะได้สามารถจัดเรื่องของการเดินรถได้นั่นเองค่ะ

กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ขอบคุณคุณเขมิกาด้วยนะคะค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าจะเป็นหนึ่งจุดที่ผู้ชุมนุมไปรวมกลุ่มกันในวันนี้นะคะ
มัดที่ข้อมือนะคะตอนนี้เองเริ่มมีเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่
ดูแลรักษาความปลอดภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่
เพื่อประเมินว่าจะปิดไหมจะเริ่มต้นปิดกี่โมง